พูดถึงเรื่องของน้ำขออนุญาตพูดถึงเรือถามคุณอริยานิดนึง
ถ้าเกิดว่าจะไปดูการแข่งขันเรือพาย
เสน่ห์ของมันความสนุกของมันอยู่ที่

เขาไม่หายใจเลยเวลาภาค

คือช่วงนี้มันมีโควิดมันแข่งเรือพายไม่ได้
ผู้ใหญ่ที่เป็นนักภาคก็เลยเอาวิธีการนี้
คอย่างนี้ไปสอนให้กับเด็กเยาวชน
สืบทอดต่อไปว่าวิธีการภาคมันต้องทำยังไง
หายใจยังไงต้องอธิบายยังไงอะไรแบบนี้
ให้กับเด็กเขาได้สืบทอดเทคนิคนี้ต่อไป
จะได้มีให้เราดูกันต่อไปอย่างสนุกสนาน
นี่ไงนี่ไงนี่ฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลรังนกอำเภอสำงามที่พิจิตรโอ้พิจิตรเขา
นะฮะแล้วก็ประกวดการภาคการแข่งเรือยาวให้กับเยาวชนในพื้นที่
แล้วก็ทีมบรรยายเรือมืออาชีพที่มีความสามารถสูง